ฉันพาคุณผู้ชมไปดูต่อที่กรุงเทพตรงนี้ตลาดยิ่งเจริญนะคะ
ตรงฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปแยกคอปอ
มอเตอร์ไซคันนึงเนี่ยเขาขับมาตามทางปกติเลยนะ
แล้วก็จอดติดสัญญาณไฟแดงแต่เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูรถเก๋งที่ขับมาตามหลัง
มันเกิดอะไรขึ้นคะนี่ดูในลูกศรแดงเห็นไหม โอ้ยโอ้ย
คือเป็นจังหวะที่เร็วมากอะค่ะคุณผู้ชม มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาจอดอยู่ปกติ
แล้วดูรถเก๋งมาแบบเร็วมากแล้วเห็นกระบะคันนี้ไหมคะ อื้อหือ
คือมอเตอร์ไซค์ไปเกี่ยวโดนรถกระบะที่เลี้ยวไปด้วยนะแล้วดูรถเก๋งนี่ขับไปเฉยเลย
ไม่เห็นเหรอว่ามีรถจอดอยู่ ก็นั่นน่ะสิแล้วยังไงอะรถเก่งก็ต้องรู้สึกสิ
ชนมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าแรงขนาดนั้นนะคะจนคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยลอยตีลังกา
แล้วตกมาที่ข้างรถนะคะเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบสาม
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแถวกลางสี่แยกตลาดยิ่งเจริญ
มุ่งหน้าไปฝั่งแยกคอปอเนี่ยนะคะพอคลิปนี้แชร์ไปเนี่ยอุ้ย
วิพากษ์วิจารณ์เยอะเลยแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะต้องหามาให้ได้
รถเก๋งคันนี้คือใครทำไมไม่เบรกทำไมไม่หยุดช่วยเหลือ
แต่ว่าอย่างน้อยโชคดีนะที่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ไปตามหาเลยค่ะ
เพราะว่าพอเขาเห็นคนเจ็บเนี่ยโพสต์คลิปนี้แล้วก็ไปตามหา
เพื่อที่จะไปคุยเจอตัวด้วยนะคะก็คือนายปฏิพานนกทอง
เป็นผู้เสียหายแล้วก็เป็นผู้ที่โพสต์เนี่ย
ฝากให้ช่วยแชร์ฝากให้ช่วยติดตามแล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่ง พอผู้สื่อข่าวของเราไปเจอเนี่ยคุณพลอยสจีไปเจอคนเจ็บเห็นไหมคะ
ยังเข้าเฝือกอยู่แบบนี้อยู่เลย คุณปฏิภาณก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นเนี่ย
ผมกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากตลาดยิ่งเจริญจะไปทางแยกคอปอ.
พอมาถึงไฟแดงแรกที่อยู่ตรงข้ามปั๊มปอตทผมก็จอดหยุดรถปกตินะ
แล้วจู่เนี่ยมีเก๋งมาชนรถผมแล้วก็ขับหนีไป
แล้วพอเขาขับไปเนี่ยคือหายไปเลยค่ะไม่ได้ลงมาดูตัวผมเลย
แล้วเหตุการณ์นี้ก็ถามคุณปฏิพาณคุณเจ็บตรงไหนบ้าง
มีเป็นแผลตรงไหนบ้างคุณปฏิพันธ์บอกว่าผมหัวแตกเย็บสองเข็ม
แล้วก็กระดูกข้อแขนแตกก็ต้องเข้าเฝือกแบบที่คุณผู้ชมเห็น
ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะที่สถานีตำรวจนครบานบางเขน
เพื่อให้ตามหาตัวคนนี้เก๋งขาวคันนี้มารับผิดชอบ
โดยคุณปฏิพาณฝากบอกไปถึงคนขับรถเก่งด้วยนะ
บอกว่าคุณต้องมารับผิดชอบกับสิ่งที่ทำเพราะว่าตอนนี้ผมเดือดร้อนมาก
มอเตอร์ไซค์ที่ผมต้องใช้ไปทำงานเนี่ยก็พังเสียหายต้องซ่อมทั้งคันเลย
แล้วเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
รถเขาเนี่ยมอเตอร์ไซค์เขาไปเกี่ยวกับกระบะข้าง

แล้วตอนนี้ผมนี่แหละต้องจ่ายตังค่าซ่อมให้กับรถกระบะ

ผมจอดรถตามกฎจราจรหมดทุกอย่าง
เอาฟังเสียงคุณปฏิพันธ์ค่ะ ไม่ได้จอดด้วยผมไม่เห็นไฟเบรกจอดเพราะว่าผมลุกมา
ผมเห็นอยู่ว่าเห็นเห็นไฟไฟท้ายแต่เขาไม่ได้เหยียบเบรกนะ เหมือนเหมือนไม่รู้ว่าชนเราด้วย รู้พี่เพราะว่าเขาหักหลบกระบะจากในคลิปว่าเขาหักหลบหน่อยหนึ่งแล้วเขาก็ขับตรงไปต่อ ก็คืออยากให้เขาออกมา
ผิดชอบหน่อยพี่เพราะว่าผมมีคู่กรณีอีกคันหนึ่งที่เป็นผมรถรถผมกระเด็นโดน
โดนกระบะอีกคันหนึ่งแล้วรถมอไซค์ผมก็พังหมดเลย คือเราเดือดร้อนใช่ไหม ใช่พี่เดือดร้อน
ก็ไหนจะต้องซ่อมรถผมเอง
แล้วก็ต้องมาซ่อมให้พี่กระบะคันนั้นอีก
ซึ่งผมก็ขับไม่ได้ผิดกฎจราจรนะพี่
ก็อยากให้เขาออกมาแสดงความรับผิดชอบหน่อย

ซึ่งคุณปฏิพาณเขาก็เอาคลิปวงจรปิดนี้ค่ะ
ให้กับพนักงานสอบสวนสนสายไหม

ตำรวจบอกนะคะว่าเดี๋ยวต้องไปหากล้องวงจรปิดในจุดอื่นที่รถคันนี้ผ่านเส้นทางการหลบหนี
เนื่องจากภาพที่บันทึกได้มันเห็นไม่ชัด
แล้วก็อยากให้ตามหาตัวคนผิดมารับผิดชอบตามกฎหมาย

เดี๋ยวไปดูภาพกล้องวงจรปิดในจุดอื่นด้วย
ฝากตำรวจดำเนินการด้วยนะคะ อืมนะครับ